ไปดูต่อกันที่อาจารยิ่งศักดิ์ค่ะปกติเนี่ยเขามีคำฮิตติดปาก
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
แต่ตอนนี้ไม่รู้จะโยนอะไรทิ้งแหละเพราะว่าอยู่ตัวคนเดียวนะคะ
กลัวคนในครอบครัวนั้นจะติดโควงโควิดอะไรกัน
ขออยู่ที่คอนโดนะคะอยู่คนเดียว
นี่คอนโดเหรอเนี่ยใหญ่โตโมโหลาน เขาบอกว่านอกจากปกตินี่นะ
ถ้าเจออาจารย์เขาโชว์ลีลาเสน่ห์ปลายจวักเข้าครัว
อีกหนึ่งทักษะที่อาจารย์ถนัดถนัดนะคะ
แล้วก็เห็นบอกว่าคิดค้นได้ก็คือตอนนี้ทำสีผมเองค่ะ
ออกมาสวยไม่แพ้ช่างผมมืออาชีพเลยอะไม่เชื่อไปดูจ้า
อันนี้อยู่บ้านค่ะเพราะว่าวันนั้นล้างห้องน้ำใช่ไหมคะ
ใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงเก็บไปเก็บมา
ก็เอาอะไรมาบริชสีผมก่อนก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที

ทางอินเทอร์เน็ตก็ช้อปปิ้งค่ะเพื่อความเพลิดเพลินมันเครียด
ป้ายไปป้ายมาใต้ตายสีเหมือนหางประกัดเลยดูสิเนี่ย

ทำเองค่ะ คุณผู้ชมมีความสุขมากแล้วก็สนุกมาก
ดูแลตัวเองในช่วงเวลาแบบนี้
ทำให้เราเวลาผ่านไปวันหนึ่งวันหนึ่งโดยที่เราไม่เครียด
ไม่แน่นะคะหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว
เดียนอาจจะเปิดซาลอนก็ได้ค่ะ
จ้าทำตัวเองได้ปุ๊บอยากเปิดซาลอนเลยนะจ๊ะ

ดิฉันเห็นมาแล้วผมอาจารย์เนี่ยสีสายรุ้งเลยนะข้างหลัง

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อาจารยิ่งศักดิ์บอกเลยว่า
ไม่เห็นด้วยนะกับดราม่าดาราโพสต์โชว์อาหารเต็มโต๊ะ
พอดารารับรีวิวอาหงอาหารช่วงนี้
อย่างที่บอกไปดาราดังเขารีวิวให้ทุกร้านฟรีนะคุณผู้ชม
อาจารย์บอกว่าอย่าไปมองโลกในแง่ร้ายนักเลย
ต้องเข้าใจด้วยว่าดาราเขากำลังช่วยคนที่ทำมาหากินกันอยู่

อาจารย์ว่าโอเคนะคะ ทุกคนต่างมีความสามารถอะไร
เหงาก็เอาออกมาโพสต์

คุณชื่นชมคุณก็เป็นคนที่มีจิตใจบวก
แต่ไม่ควรชมเสร็จแล้วก็กระแนะกระแหนเหน็บแนมและแดกดันเขา

คุณควรปิดคอมค่ะแล้วนั่งคนเดียวค่ะ

อาจารย์คนปิดคอมแล้วก็นั่งคนเดียวไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะคะ
ใช่วิธีการแก้ปัญหาง่ายนะคุณผู้ชมก็เดินผ่านไป